ผู้หญิงท่านนี้อายุหกสิบเก้าปีแล้ว

เสียชีวิตมาสองวันแล้วครับ
ที่เฝ้าอยู่ท่านเป็นอัลไซเมอร์นี่ครับคุณผู้ชมฮะ

จังหวัดนครนายกเข้าตรวจสอบเหตุครั้งนี้ที่บ้านพักหมู่สิบสอง
ตะบนศรีษะกระบือเมื่อวานนี้ครับ
คุณผู้ชมในห้องนอนพบร่างในวาดศิลา
อายุหกสิบเก้าปีเจ้าของบ้าน

ขออภัยครับสภาพศพอืดแล้ว

คาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสองวัน

นางทองชุบก็อายุหกสิบเก้าเท่ากัน

ท่านป่วยเป็นอัลไซเมอร์คุณผู้ชมนะ

สายตาก็ไม่ค่อยดีอยู่ในห้องด้วยกันนั่นแหละนะฮะ
จากการสอบถามเพื่อนบ้านเล่าบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ

เพื่อนร่วมวินก็เลยมาตามหา
มาตามหาปั๊บก็มาเจอเมียของผู้ตาย

ผัวหลับ ผัวหลับ

เข้าไปเท่านั้นแหละครับไปเจอครับ
เขาเสียชีวิตแล้วก็เลยรีบแจ้งตำรวจ

เล่าบอกว่าพ่อกับแม่เขาอยู่กันสอง

แล้วแม่เป็นอัลไซเมอร์ส่วนเธอเนี่ย

ก็แวะไปไปมาไปมานะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยจริงรู้ว่า

พ่อบอกไม่เป็นไรลูกพ่อไม่เป็นไร

ใครถามอยู่ก็ พ่อหลับอยู่ พ่อหลับอยู่

ตามประเพณีต่อไปฮะ